สำหรับกีฬาเช้าวันนี้หมดเวลาแล้วผมลาไปก่อนสวัสดีครับ

เริ่มจากที่เกมเกษมบัณฑิตพบกับกรมทางหลวง
ชัจจาอัตวบัตรของเกษมบัณฑิตถึงหลบภูดิตธรรมรส
และโรบุนโดดาซินวาก่อนจ่ายให้เพื่อน
แต่ว่าน่าเสียดายที่จังหวะนี้ไปติดผู้เล่นคนสุดท้ายของกรมทางหลวง
จังหวะนี้พิสิทธิ์รอดสำลิดได้จังหวะคืนบอล
หลบผู้เล่นของบางกอกที่ริมเส้น
ก่อนจะสร้างจังหวะตีเสมอให้กับทีมได้อย่างสุดสวย
สุดท้ายเกมจบลงด้วยการแบ่งแต้ม
ก่อนจะแตะลอดขาผู้เล่นสมุทรสาคร จ่ายให้สราวุธผาพฤกษ์ยิงเข้าไป
ก่อนที่สราวุธจะโชว์สเต็ปเต้นโชว์บั้นท้ายลีลาพลิ้วไหวใช้ได้เลยทีเดียวครับ